เด็กคนหนึ่งกำลังจะข้ามถนนเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะถูกบันทึกได้จากกล้องติดหน้ารถยนต์
ขณะที่กำลังแล่นไปตามถนนสายหนึ่งในเขตจูร่งเวสต์ประเทศสิงคโปร์นะคะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้พบกับเด็กชายสวมเสื้อสีเขียวคนนี้
ข้ามถนนตัดหน้าอย่างรวดเร็วค่ะ
ส่งผลให้ถูกชนเข้าเต็มแรง
ก่อนจะมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาให้ความช่วยเหลือ
รวมทั้งคนขับรถเมย์หญิงที่ขับมาจากฝั่งตรงข้าม
แต่ไร้เงาของผู้ขับขี่ที่ขับชนนะคะ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาในหมู่ชาวเน็ตสิงคโปร์ค่ะ

ผู้คนบางส่วนมองว่าเป็นความผิดของเด็กชายเสื้อเขียว
จากข้ามถนนโดยที่ไม่สนใจมองซ้ายมองขวา
คาดว่าอาจจะรีบไปเข้าเรียนหลังจากที่วิ่งลงจากรถเมย์ค่ะ
ส่งผลให้คนขับรถเก่งไม่สามารถมองเห็นได้
เนื่องจากเป็นจุดบอดของผู้ขับขี่
แล้วก็หวังว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้กับเด็กคนนี้ไปอีกนาน
แสนนานค่ะ รวมถึงก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆได้ระมัดระวังกันในเวลาข้าม
นนด้วยนะคะ ขณะที่อีกมุมหนึ่งค่ะก็มองว่าคนขับรถยนต์อาจต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่านี้ เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียน ซึ่งมีเด็กๆอยู่รายรอบ
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุย่อมมีมากกว่าจุดอื่น
เรื่องนี้ก็กำลังเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยในสิงคโปร์นะคะ
มีผู้เข้าชมคลิปนี้เกือบ สอง ล้านครั้งแล้วภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
แล้วก็มีผู้แสดงความคิดเห็นเกือบ เจ็ดพัน คอมเมนต์ด้วยกันค่ะ
อันตรายนะคะก็ระมัดระวังด้วยทั้งคนข้ามเองแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วย
ในชุมชนเขตโรงเรียนใช้ความเร็วจำกัดนะคะ
รวมถึงตรงไหนก็ตามที่ถ้าแบบเป็นรถเมย์จอด
ถ้าขับข้างเขาแล้วเห็นรถเมย์จอดอยู่ต้องแบบหยุดได้หยุดก่อนเลยเพื่อความชัวร์
ถ้าไม่ใช่ทางม้าลายไม่ควรจะข้ามเลยนะถนน ใช่